สุดนะคะในจรดอลลี่ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย
ชื่อเขาเก๋อยู่นะคุณเขาบอกว่าซอยด็อก ซอยด็อกฟาวเดชั่นค่ะตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่ลูกเกดแล้วก็ครอบครัวมาเข้าเยี่ยมที่มูลนิธิค่ะ
จากนั้นนะคะน้องสกายลูกชายวัยเก้าขวบของพี่ลูกเกดเนี่ยมาเจอกับน้องหมาชื่อเลโก้เห็นแล้วปุ๊บถูกชะตาคุณ
เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือน้องหมาตัวนี้มาจากป่ารกร้างข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตนี่แหละ
เอาน้องหมามาดูแลจนสุขภาพร่างกายหมาน้องหมาเนี่ยก็แข็งแรงแล้วนะคะน้องสกายก็เลยตัดสินใจขอคุณแม่
แม่ครับ ขอเลโก้กลับบ้านได้ไหม แต่น้องสกายน่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ

จรก็กล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ได้รับเจ้าเลโก้ไปดูแลแล้วเนี่ยล่าสุดก็ได้ไปพบแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่ลูกเกดด้วยที่บ้านพักที่จังหวัดพังงา
ขณะนี้เนี่ยเจ้าเลโก้ได้กลายเป็นสีสันใหม่ของบ้านนางแบบคนดังไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำให้น้องสกายเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบอีกด้วยล่ะค่ะ